เพราะอากาศมันดีดีค่ะคุณผู้ชมก็เลยมารายงานสภาพอากาศ
ให้ทราบกันไปเพื่อจะได้วางแผน
ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหรือเดินทางกลับไปต่างจังหวัดนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นลงในแต่ละพื้นที่
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานกันแล้ว
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น
แต่ขณะเดียวกันภาคใต้เองก็มีฝนค่ะ
สังเกตว่าจะมีร่องฝนพาดผ่านภาคใต้นะคะ
ขณะเดียวกันก็จะมีมวลอากาศเย็นตอนบนแผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
อากาศเย็นกับเรื่องของฝนเรื่องของความชื้น
มันมาเจอกันทำให้เกิดฝนตกได้โดยเฉพาะภาคใต้

ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีโอกาสคลื่นสูง

อากาศหนาวและฝนด้วยเช่นกันนะคะ

ไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
สภาพอากาศโดยรวมจะเป็นอย่างไรนะคะ

ต่ำสุดบนพื้นราบ สิบแปด องศา

อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะ

แบบนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก
จะมีอากาศเย็นกับมีหมอก

อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ

อากาศร้อนแดดดีค่ะ
องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะทะเลนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะท่องเที่ยวกันได้นะคะส่วนภาคใต้ต้องเตรียมใจไว้หน่อยค่ะเพราะจะมีฝนทั้งสองฝั่งคืออันดามันและอ่าวไทยจะมีฝนตกประมาณร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มค่ะจุดที่มี

ส่วนใครไปท่องเที่ยวในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขกันมากนะคะ
เจอกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ